เอาคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการปราบปรามอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองพบตร.
นำกำลังเข้าตรวจสอบภายในสุขุมวิทย์ เจ็ดทับหนึ่งขีดสิบสาม
หลังพบว่าในซอยนี้มีการขายยาปลุกเซ็กที่เรียกว่าแมลงวันสเปนหรือว่ายาเสียสาว
เห็นขายกันบนแผงกันโจงครึ่มแบบนี้เลยนะครับ
ก็พบว่าแผงร้านค้าบริมถนนในซอยขายยาปลุกเซ็ก
และมีอุปกรณ์เซ็กทอยผิดกฎหมายกว่า สิบห้า ร้านค้า
โดยยาปลูกเซ็กที่มีวางจำหน่ายมีหลากหลายรูปแบบนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นชนิดน้ำแบบหยดผสมในเครื่องดื่มชนิดผงเกร็ดชนิดเจล
ทุกชนิดขายในราคาใกล้เคียงกันก็คือประมาณกล่องละ หนึ่งพัน บาทครับ
น่าตกใจนะเจ้าหน้าที่ไปพบยาปลูกเซ็ก
ในรูปแบบของหมากฝรั่งด้วยคุณ
แต่งสีและกลิ่นคล้ายขนมคล้ายหมากฝรั่งจริงแล้วฮะ
แต่มีสรรพคุณเช่นเดียวกันกับยาปลุกเซ็กในรูปแบบอื่น
และแผงขายยาเหล่านี้ยังเปิดขายกันอย่างโจงแจ้งโจงครึ่มไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับ
ปฏิบัติการของรองพบตรครั้งนี้
ว่ามีวัยรุ่นที่ไปเที่ยวตามสารบันเทิง
หรือว่าในวงการก็เรียกว่าแมลงวันสเปนครับ
หรือว่าจริงชื่อตรงก็คือยาเสียสาวแหละ

ซึ่งปกติเขาใช้ให้ม้ากิน

ใช่ฮะเอาไปกระตุ้นให้ม้าเนี่ย
มันมีอารมณ์มันผสมพันธุ์ได้นะครับ
แต่วัยรุ่นบางคนนำยาไปผสมในเครื่องดื่ม
หยดแล้วก็หลอกให้สาวดื่ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสารบันเทิงหลายที่นะครับ
ยาชนิดนี้ไม่มีกลิ่นไม่มีรส
ดื่มเข้าไปก็ส่งผลให้ผู้หญิง

และก็มักจะถูกผู้ชายพาไปล่วงละเมิดทางเพศครับ
รองพบตรยังได้นำของกลางที่จับกลุ่มได้ทั้งหมด
สาธิตให้เห็นกลวิธีในการผสมยาปลูกเซ็ก
ผมก็นึกว่าไปสาธิตในการให้ดื่มไม่ใช่
และให้เราดมดูว่ามันไม่มีกลิ่น

เขาเป็นวิธีการในการที่จะหยดลงไปในเครื่องดื่มของสาว
แล้วไปให้สาวกินนี่แหละฮะฟัง
เสียงของรองพบตรในการที่จะสาธิตเรื่องนี้หน่อยครับ
ก็ตามถ้าเจอลักษณะของสิ่งต่างเหล่านี้มีคนถือมาหรือว่ามีคนไปตั้ง
บนโต๊ะอาหารหรือว่ามีคนเอามาใส่ในเครื่องดื่มของเรานะครับให้รู้เลยว่านี่คือยาเสียสาวหรือว่า ทิงเจอร์ขาวหรือว่าแมลงวันสเปนนะครับ และถ้าใส่ไปในน้ำที่เราทานเราดื่มนะครับใส่ไปแล้วมองไม่เห็นเลยนะครับไม่รู้ด้วยแล้วก็ไม่มีรสไม่มีกลิ่นด้วยนะครับ ไผมกลิ่น กลิ่นไม่มีกลิ่นด้วยครับ ม่มีกลิ่น
ก็ไม่มีรสชาติที่จะแปลกต่างไปเท่าไหร่เลยครับ ครับกลิ่นไม่มีฮะ งั้น
ถ้าผสมไปไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มน้ำเปล่าก็ดีนะครับ

ก็ แก้วที่ถูกผสมนี่แทบจะไม่รู้

อาจจะมีเพื่อนชายบางคนบอกว่า

แต่ผู้หญิงทานสิครับมีปัญหาครับ
ลองทานได้นะ ไม่ไม่
ไม่ดี ไม่ดีหรือกลายเป็นบริโภค

ดมกลิ่นแล้วกัน เนี่ย ผมไม่เนื้อขายเลย

สำหรับเอาไว้เสพยาบ้าก็ได้
เสพยาไอซ์ก็ได้นะครับ

แสดงว่าถ้าท่านใดเห็นว่ามีของ
สิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ในบ้านของใครนะครับ

โอ้โหท่านวิราชัยก็เอามาโชว์ให้ดูแบบนี้
เมื่อกี้มีการชิมน้ำที่ผสมไปด้วยนิดนึง

แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับ
และในการสอบปากคำผู้ต้องหาที่ขาย

ก็เปิดเผยบอกว่ามีนายทุนนำเข้ายามาจากต่างประเทศ
สำหรับทิงเจอขาวหรือว่าแมลงวันสเปน
นำเข้ามากระปุกละประมาณ สามร้อย บาท
ก่อนที่จะนำมาผสมนั่นผสมนี่
แล้วก็เพิ่มราคาเป็น หนึ่งพัน บาท

สูตรที่ผสมมีสารอะไร
เอาไปผสมใส่เข้าไปบ้างนะครับ

ถือว่าเป็นยาออกฤทธิ์ทางประสาทประเภทสอง
ถ้ามีการนำไปให้ผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะทาน
จะมีโทษจำคุก สาม ปีถึงตลอดชีวิตนะครับ

มีความผิดตามพรบยาในข้อหาขายยาแผนปัจจุบัน

จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
และข้อหาขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา
จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินห้าพันบาทครับ
ทีนี้ก็ต้องดูว่าเจ้าของพื้นที่ที่ดูแลตรงนี้
และปล่อยให้มีการค้าการขายแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ